อุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะที่กาลสินค่ะ
แม่พาลูกสาวสองคนเจ็ดขวบกับห้าขวบ
ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งโรงเรียน
แม่เป็นคนขี่ลูกสาวสองคนซ้อนท้ายมานะคะ
ขี่ไปกำลังจะถึงโรงเรียนอยู่แล้วค่ะ
มีกระบะคันหนึ่งคือคันหน้าคงขับช้าไม่ทันใจ
แซงขึ้นมาแล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของสามแม่ลูกอย่างจังนะคะ
โอ้โหกระเป๋านักเรียนอุปกรณ์การเรียนเนี่ย
กระจายเต็มพื้นแบบนี้เลยค่ะ
รถก็ล้มบาดเจ็บกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายกาลสินอำเภอกรรมราศัย
ในพื้นที่บ้านเตาหายในตำบลหลุบนะคะ
ที่เกิดเหตุพบจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีขาว
ล้มอยู่กลางถนนอย่างที่บอก
กระเป๋านักเรียนเอ่ยรองเท้านักเรียน

คนขี่คือหญิงสาววัยสามสิบถึงสามสิบห้าปีนะคะ
มากับลูกสาววัยเจ็ดขวบแล้วก็ห้าขวบ

ปรากฏว่าลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยอาการสาหัสนะคะ

เพราะว่าศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรงเลยค่ะ
ซึ่งเป็นคู่กรณีจอดอยู่ในสภาพด้านหน้า

มีนายสมัยชัยปฐุมวัยหกสิบเจ็ดปีเป็นคนขับรถกระบะ
นั่งรอให้ปากคำกับตำรวจด้วยอาการตกใจนะคะ
เขาบอกว่าตัวเขาก็จะกำลังขับรถกระบะ

จะส่งหลานไปเรียนที่โรงเรียนในตัวเมืองกาลสิน

กระบะแซงขวารถคันหน้าที่เขาขับอยู่เลนซ้าย
แล้วก็พุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์อย่างจัง
เพราะว่าสามแม่ลูกเนี่ยเขาขี่อยู่เลนกลางไง
ก็คือเขาจะแซงจากเลนซ้ายมาเลนกลาง
แล้วพอแซงขึ้นมาก็คงเร่งแซงอะค่ะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะสอบปากคำ
ผู้บาดเจ็บแล้วก็คนเห็นเหตุการณ์
เพื่อหาข้อเท็จจริงของเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ
ระมัดระวังกันด้วยนะคะขับรถขับราเนาะ